ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ
สถานการณ์ตอนนี้ได้มีความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานลงพื้นที่ไป
อย่างกองทัพเรือเองนะคะก็นำเรือผลักดันน้ำกว่าห้าสิบลำเข้าไป

ขณะเดียวกันนะคะก็ยังนำเรือหลวงอ่างทองเข้าไป

พลเรือโทอดิเรกชมพูนุษย์เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
เป็นประธานปล่อยเรือผลักดันน้ำจำนวนห้าสิบลำ
เพื่อช่วยผลักดันน้ำลงสู่ทะเลในพื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
พร้อมนำเรือหลวงอ่างทองเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทธกภัย
โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ประจำเรือในการลำเลียงส่งสิ่งของและอาหาร
ส่งถึงประชาชนผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึง
พร้อมกับเรือระบายพลขนาดกลางและเรือระบายพลขนาดเล็กประจำเรือ
ที่มีจำนวนสี่ลำเข้าช่วยประชาชนจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย

ผลักดันน้ำสามารถช่วยให้สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายลง
เพราะเรือหนึ่งลำสามารถผลักดันน้ำได้ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ลูกบาทเมตรต่อนาที
และจะสามารถดึงน้ำรอบตัวไปได้ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาที
หรือ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ก็จะสามารถนำมาสูบน้ำได้ ยี่สิบสี่จุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีค่ะ สำหรับเรือผลักดันน้ำนะครับของกองทัพเรือนะครับ เราจะไปช่วยผลักดันน้ำ ออกไปสู่ทะเลนะครับเราไปตั้งที่ คลองปากพนังและก็คลองชะอวดนะครับ ก็จะช่วยเร่งการระบายน้ำที่ท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ช่วยบรรเทา เรื่องน้ำท่วมได้มากเลยครับสามสิบลำเนี่ยที่คลองปากพนังและอีกยี่สิบลำเนี่ยเราจะไปทางเรือนะครับไปที่คลองชะอวด
มันมีคลองที่ลงทะเลได้สองที่นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้ครับ
จากช่วยที่นครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
กองทัพเรือยังได้นำเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือประชาชนที่จังหวัดชุมพรด้วย
เพราะมีบางพื้นที่ถูกน้ำท่วมอย่างหนักจนไม่สามารถออกไปไหนได้
และที่ผ่านมากองทัพเรือก็ได้ส่งกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่หลายพื้นที่เลยค่ะ